เอาล่ะตามสัญญาคุณผู้ชมพาไปดูนายแบบนางแบบกันหน่อย
เขาไปถ่ายกันที่โคชะอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์

ถูกต้องโฆษอาณาจักรก็อาณาจักรของช้างนี่แหละค่ะ
มีช้างกว่าห้าสิบเชือกนะคะที่เอามาถ่ายแบบกัน
ก็เป็นการถ่ายแบบจากช่างภาพชมรมรักการถ่ายภาพ
และช่างภาพอิสระค่ะก็เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวด้วย
รวมถึงมีช้างก็ต้องมีควานเพื่อควบคุมและความสวยงาม

เขาแต่งชุดชาวกุยโบราณนั่งบนหลังช้างด้วย
ให้คุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่แหละฮะบรรยากาศมีทั้งควันสโมกแม่

แล้วก็มีเซ็กซี่ในน้ำ

มีผิวเปียกอยู่บ้างนะฮะ
เป็นโขลงช้างกว่าห้าสิบเชือกเลยนะครับ

ขอลาออกจากการเป็นช้างแล้วมาเป็นนางแบบในแบบ
โพสต์ท่าถ่ายภาพสักวันหนึ่ง

เป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวโครงการโคชอาณาจักร
ที่ท่าช้างอาบน้ำข้างแม่น้ำชีค่ะ
เป็นโครงการโฆษอาณาจักรในจังหวัดสุรินทร์
จะนั่งก็ดีจะยืนจะนอน
ช้างแต่ละเชือกเนี่ยบอกเลย
ช่างภาพขอให้บอกช้างจัดให้

เอาสิจะให้ค้างนานเท่าไหร่ขอให้บอก ครับ

และการถ่ายภาพจากจังหวัดสกลนครสุรินทร์

ภาคใต้ภาคกลางจำนวนมาก
อากาศเนี่ยร้อนมากนะคุณ

ทุกคนสู้ไม่เหนื่อยเพราะอะไร
ดูสินางแบบในแบบน่ารักขนาดนี้
ร้อนขนาดไหนก็ยอมนะจ๊ะ

พูดถึงโครงการโฆษอาณาจักรกันหน่อยค่ะ

แต่งชุดชาวกุยหรือว่ากวยโบราณ

นอกจากจะรวมโขลงช้างไว้หลายสิบเชือก

บรรดาช่างภาพอย่างที่เมื่อสักครู่เห็น

อลังอเล่เก๋ไก่ที่สุด

สนุกสนานโอ้โห คนไปดูก็ประทับใจ

และเชื่อว่าภาพที่ออกมาจะประทับใจแน่นอน

คือขนาดเป็นช้างเรารู้สึกว่ามีการนั่งจัดท่าดูเซ็กซี่